มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเกิดขึ้นที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ปีนี้เนี่ยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะมีอายุครบ เก้าสิบเก้า ปี

มีนาคมนี้จะมีงาน เก้าสิบเก้า ปีคืนสู่เย่า
แล้วก็เตรียมก้าวเข้าสู่ หนึ่งร้อย ปีนะครับ
ในวันนี้เกิดเหตุแปลกประหลาดเกิดขึ้นครับ
เพราะว่าระหว่างที่บรรดานิสิตของจุฬานั้นเขานั่งอ่านหนังสือกันอยู่
พูดคุยกันที่โต๊ะม้าหินอ่อนเนี่ยนะครับ
จู่ก็มีต้นไม้ต้นจามจุรีนะครับ
ซึ่งหลายคนเคยเข้าไปในมหาวิทยาลัยก็จะพบว่า
ต้นไม้หลายต้นอายุเก่าแก่แล้ว หักโค่นลงมา ใช่
แล้วก็ทำให้นิสิตนั้นได้รับบาดเจ็บ
บางคนอาการสาหัสนะครับเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ในช่วงสายของวันนี้ครับเกิดเหตุต้นจามจุรีขนาดใหญ่
ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าตึกคณะวิศวกรรมศาสต

หักโค้นก่อนล้มลงมาทับโต๊ะสามจวนเป็นชื่อโต๊ะนะครับ
ทำให้บรรดานิสิตที่นั่งอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบบางคนก็บาดเจ็บด้วย
มีนิสิตชั้นปีที่หนึ่งได้รับบาดเจ็บห้าคน
ในห้าคนนี้อาการสาหัสสามคนทราบชื่อในเวลาต่อมานะครับ
ประกอบด้วย หนึ่ง นายจิรัตน์สง่าอารีกุล คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี อาการสาหัส
นายชานัทอมรวสินคณะวิศวกรรมศาสตร์อาการสาหัส
นายชนกัน ภาวิทยาลาภ คณะวิศวกรรมศาสตร์ อาการสาหัส
นายตรีพรทองประดิษฐ์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ และ ห้า ครับ
นายสุภกิจเกษตรการคณะวิศวกรรมศาสตร์บาดเจ็บเล็กน้อย
ในเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าสาเหตุที่ต้นไม้ล้มทับนิสิตในครั้งนี้
คาดว่าน่าจะเกิดจากปลวกนั้นกัดกินภายในต้นจามจุรีทำให้ไม้เนี่ยผุพังลงมานะครับ
และล่าสุดครับ รองอธิการบดีด้านกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
รองศาสตราจารย์ดรธนิตธงทองออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าณขณะนี้เนี่ย
อุบัติเหตุนั้นสาเหตุเกิดจากต้นไม้ที่หักลงมาเป็นต้นไม้ที่มีปลวกกิน
เป็นไปตามคาดการณ์ครับ ซึ่งภายนอกเนี่ยมองไม่เห็น
ดังนั้นแล้วเลยไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายกับนิสิตที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะหินอ่อน
อาการเบื้องต้นของนิสิตณขณะนี้แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วบางส่วน
ซึ่งจากการพูดคุยกับทีมแพทย์คาดว่าพรุ่งนี้อาจจะกลับบ้านได้ สองคน
ส่วนอีกสองคนที่เหลือคือตอนนี้มีสี่คนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ตัวเลขล่าสุดจากทางจุฬาลงกรณ์นั้นมีผู้บาดเจ็บรวมเจ็ดคน
คนกลับไปแล้วอีกสี่คนอยู่ที่โรงพยาบาล
คนคาดว่าจะกลับบ้านได้พรุ่งนี้
ส่วนอีกสองคนที่เหลือขอประเมินอาการอีกครั้ง
แพทย์บอกมาแบบนี้นะครับแต่ยืนยันว่านิสิตทั้งหมดตอนนี้ปลอดภัย
เรื่องค่ารักษาพยาบาลนิสิตทุกคนมีประกันอุบัติเหตุ
ทางมหาวิทยาลัยทำให้อยู่แล้ว แล้วก็ทางด้านของอาจารย์ธนิตนั้นบอกด้วยนะครับ
ว่าที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยจะมีมาตรการในการตรวจสอบต้นไม้ใหญ่อยู่แล้ว
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็จะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบให้มากขึ้น
เพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำอีก เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เยอะในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีความเก่าแก่หลายๆครั้งเขาจะมีการตัดกิ่งตอนกิ่งบ้าง
เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมีความโปร่งไม่ให้กิ่งเนี่ยเยอะเกินไปเพราะเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ